คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาลงไปปักใต้
สุราธานีไปดูกับพฤติกรรมของงู
งูงูพิษชนิดหนึ่งคุณรู้จักไหม

พฤติกรรมมันจริงมันก็ไม่ได้หวงแต่เขาล่ำลือกันไว้ว่างูมันหวงไข่
แต่ไอ้งูจงอางที่จะพาไปดูมันมาเป็นคู่
ลักษณะเนี่ยคนแถวนั้นหรือว่าใครที่เห็นมักจะบอกว่ามันพลอดลักกัน
คล้ายคนกอดกันแต่ไม่แน่ใจมันใช่การผสมพันธุ์จริงหรือไม่เดี๋ยวไปดูกันฮะ
ไงเป็นไงกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเลยทีเดียว

คืออย่างนี้เห็นพฤติกรรมของเจ้างูจงอางในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจอะไรแบบนั้นมา
คิดว่ามันผสมพันธุ์กันคิดว่ามันพอดรักกัน

แต่เอาจริงแล้วไม่ใช่นะครับ
นี่คือการพิสูจน์ความเป็นชายมาสแมนของเจ้าจงอาง

อ่างงอะเตะงงอะเตะพฤติกรรมของมันที่แท้จริงที่แท้ทรูแล้ว
มันจะต้องมาฟัดวัดความแข็งแกร่งกัน

เจ้างูที่เห็นเนี่ยงูตัวผู้ทั้งคู่นะครับ
แต่ว่ามันไม่ได้มีพฤติกรรมไม้ป่าเดียวกันนะฮะ
คือมันชนกันลัดกันแบบนี้เพื่อสู้กัน

มันเป็นพฤติกรรมในการที่จะชิงความเป็นหนึ่ง
เพื่อที่จะได้สิทธิ์ในการฟิเจอร์ลิ่งกับตัวเมีย
มันต่อสู้กันเหมือนมันต่อยตีแย่งชิงผู้หญิง
เท่านั้นเองมันเหมือนการแข่งกีฬาเพราะฉะนั้นมันไม่เอาถึงตายฮะ
มันจะชูคอขึ้นแล้วอีกฝั่งมันก็เหมือนจะพยายามจะแกล้งทำให้มันล้ม

เออคล้ายอารมณ์งัดข้อ
ทำกันอยู่อย่างนี้จนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะยอมแพ้ไปเอง
ฝ่ายไหนหมดแรงก็โอ้ยยอมจ้ายอมจ้ายอมแล้วก็เลื้อยไป

เอาภาพที่ถ่ายไว้เนี่ยนะฮะต้องขอชื่นชมคุณลุงสุรศักดิ์ชั้นสกุลเจ้าของคลิปนี้
คือเห็นแล้วเนี่ยคุณลุงแกก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะ
เจองูที่มีพฤติกรรมอย่างนี้คือเจองูตัวเดียวก็วิ่งแล้ว
เจอสองตัวนี่ต้องดับเบิ้ลวิ่งเลยนะฮะ

แต่นี่เล่นยืนถ่ายถ่ายเสร็จปั๊บไม่พอไปตามเพื่อนบ้านมาดูด้วย
ประมาณสักยี่สิบคนโอ้โหอารมณ์อย่างกระทั่งมอง
แต่ว่ายังไงซะ จังหวะของการชิงไหวชิงพลิบของเจ้างูสองตัวนี้
ก็จบลงในสามชั่วโมง
อึดมากมันคงเป็นงูที่กินถังเช่ามา
มันแข็งแรงมันเลยมีพลังแข็งแรง
และคุณผู้ชมติดตามได้นะครับกับทางไทยรัฐทีวีเพราะเรามีถังเช่าจากทั่วประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
เดี๋ยวไม่ได้ขายของค่ะคุณไม่ได้มาขายของ
มาให้ดูเฉยว่ามันเป็นพฤติกรรมของสัตว์ถ้าเราดูในสารคดีเราก็จะเห็นพฤติกรรมของสัตว์แบบนี้
พอคนเห็นมันก็ตกใจแปลกใจก็เลยเฮ้ยแอบแอบซุ่มถ่ายคลิปเอาไว้
คือผมดูสารคดีบ่อยแล้วผมเคยไปสถานสวภามาแล้ว
ดูพฤติกรรม เดี๋ยวเดี๋ยว

เหมือนแล้ว เริ่มกลัวคุณแล้วเหมือนกัน
คือมันเป็นการแย่งชิงว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน
ดูเรื่องราวของสัตว์น่ารักแล้วก็ไม่น่ารักก็มีเหมือนกัน
ก็ดูไปเรียบร้อยแล้วสองชนิดด้วยกันนะคะ